ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของจินตนาการของเด็กคนหนึ่ง
อยู่ชั้นอนุบาลสองแต่ผู้ปกครองคือคุณแม่เขาไม่สบายใจ
ว่านี่มันคือความชอบจินตนาการหรือมันเป็นสิ่งที่
อาจจะไปทำให้ลูกเขาเป็นบางสิ่งบางอย่างไปหรือเปล่า
น้องคนนี้เนี่ยนะเขาชอบปั้นดินน้ำมันเป็นชีวิตจิตใจ
พาออกไปบ้านไม่ยอมไปเพื่อนชวนไปเล่นไม่ยอมไป
ไปทำอย่างอื่นไม่ยอมไปชอบปั้นแต่ดินน้ำมัน
แล้วรูปที่ชอบปั้นคือเปรตครับคุณผู้ชม
น้องคนนี้คือเด็กชายสหรัฐรัฐนพุชพงศ์นะฮะหรือว่าน้องอาเซีย
น้องอาเซียเนี่ยอายุสี่ขวบนะฮะเป็นเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสองชื่นชอบในการปั้นดินน้ำมันมากเลย
แม่ก็เอ๊แต่มันน่าแปลกใจก็เลยเอาไปถาม
ชาวเน็ตว่าช่วยช่วยดูหน่อยทำไมลูกชายชอบปั้นแต่เปรต
แม่ไปโพสต์ถามโซเชียลว่าลูกชอบเปรตมากเลยวันปั้นดินน้ำมันแต่รูปเปรต
เล่นอย่างอื่นไม่เล่นออกไปข้างนอกไม่ไปปั่นจักรยานก็ไม่ไป
ไปเล่นกับเพื่อนก็ไม่เอาไม่เอาอะไรเลยครับ
ไม่วิ่งเล่นไม่ออกกำลังกาย ไม่รู้เป็นอะไรไหมคะ
หรือมีวิธีการหลอกล่อให้ลูกออกจากวงจรนี้ยังไงดีคะ
หรือควรจะซัพพอร์ตเขาต่อให้เขาแบบชอบปั้นก็ปั้นไป
ตอนนี้แม่ทำอะไรไม่ถูกไปไม่เป็นนะ
แต่ยอมรับยอมรับว่าลูกเก่งนะแต่เขาเนี่ยไม่ทำอย่างอื่นเลย
ก็เลยอยากรู้ว่ามันมีผลเสียอะไรไหม
ถ้าจะปล่อยให้รูปปั้นแบบนี้ต่อไป
แล้วก็วงเล็บว่าอย่าแขวะกันเลยนะคะ
คือแม่เขาอยากรู้ด้วยความไม่สบายใจ
ทีนี้เราก็ไปถามคุณแม่
คุณแม่ชื่อว่าคุณแนนนางสาวชนลัดดา
ช่วงหลังเนี่ยชอบแต่เรื่องราวของเปรต
น้องอาเซียเนี่ยชอบปั้นรูปเปรตเพราะว่าเขาบอกมันเท่ดี
ที่ผ่านมาเคยชวนน้องทำอย่างอื่นน้องก็ไม่ไป
จนตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกผิดปกติหรือเปล่า
ลูกชายเคยบ่นว่าอยากจะลองปั้นเปรตแนวใหม่ดู
จินตนาการของเขาบางครั้งเองก็ปั้นไม่เป็นก็ไปปรึกษาแม่บ้างอะไรบ้าง
เธอก็ไม่รู้ว่าจะให้คำปรึกษาลูกยังไง

ส่วนใหญ่กันดินน้ำมัน ใช่ค่ะชอบเล่นดินน้ำมัน เขา
เพราะว่าเห็นเขาดูในโทรศัพท์
ถึงปั้นเป็นเพราะว่าน้องเขาดูจาก ยูทูป นะฮะน้องเนี่ยยืนยันว่าคือคุณแม่เขาให้น้องดู ยูทูบ
แต่ว่าคุณแม่เขายืนยันว่าเขาให้ดูแค่วันหนึ่งสักยี่สิบนาทีเท่านั้น
ไม่เกินนี้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะฮะแต่ก็ไม่อยากให้ดูมากเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเด็กติดพวกโซเชียลกันไป
เป็นเขาเรียกว่าเปรตหัวลำโพงนะซึ่งมันเป็นเปรตฝรั่งอะ พวกพูดผีปีศาจเขาแต่งขึ้นมา
เป็นเรื่องราวในต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะก็นิยมกันไปนะก็ทำเป็นเกมต่างขึ้นมามากมาย
ไม่ได้มีเรื่องราวของความสยดสยองอะไรแล้วก็ไม่ได้มีความว่าน้องไปสัมผัสวิญญาณได้หรือเปล่า
น้องไปมองเห็นเปรตมาแล้วก็มาปั้นหรือเปล่าอะไรไม่ใช่แต่ว่าเป็นเรื่องราวของการ์ตูนต่างนะฮะซึ่งหลายคนก็ชื่นชอบ
แล้วก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยน้องถือว่าเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์นะนะแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่า
ถ้าเกิดว่าเขาปั้นแต่ดินน้ำมันแล้วเขาไม่ออกไปเจอเพื่อนในสังคมเดียวกันเลยเนี่ยน้องอาจจะมีปัญหาในอนาคตหรือเปล่า
อะไรแบบนี้อาจจะเข้าสังคมไม่ได้ไม่มีเพื่อนหรือเปล่าอาจจะกลายเป็นปัญหาที่ติดตัวน้องไปในอนาคต
แต่สุดท้ายท้ายสุดเลยเนี่ยคุณแม่ต้องลองไปแนะนำไปปรึกษาคุณหมอดู
อาจจะไปพาลูกไปเจอคุณหมอหรือว่าไปปรึกษาว่าถ้าเกิดแบบนี้ควรจะเลี้ยงลูกยังไง
อะไรแบบนี้ไม่ให้เขามีปัญหาในอนาคตนะฮะไม่รู้ว่าคุณผู้ชมที่เป็นคุณแม่มีวิธีการเลี้ยงลูกอย่างไร
ก็ลองแนะนำมาได้อย่างคุณเองก็ต้องสอนลูกให้มันอันนี้ใช่ไหมฮะ
ก็พยายามทำหากิจกรรมให้เขาทำนะคะ